ผู้หญิงอย่างเราเนี่ยงงกันเลยนะคะ
อย่างคู่จิ้นสายวายตุลกับแม็กซ

ในจอเนี่ยเขานวลเนียคลอเคลียร์กันยังไง
นอกจอก็ซี้กันแบบนี้คุณ

เราไปฟังคู่นี้เขาเคลียร์กันหน่อยค่ะ

นึงมี เจ็ด วันเราก็เจอกัน แปด วันครับผม ใช่ครับใช่ครับคือรักกัน
หรือว่าทุบกันอยู่คะเนี่ย ทุบทุบทุบน้องให้น้อง รักด้วยรักด้วย

ครับผม คู่เรามันก็จะแบบไม่เหมือนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
เราจะแบบว่าเป็นคู่สายโหดนิดนึง
มาอาบน้ำที่บ้านดิฉัน ตักอาบ บ้านดิฉันใช้โอ่งค่ะไม่ มีค่ะน้ำแรง ค่ะ คุณอาจจะไปอาบน้ำบ้านฉันไหมถ้า ฝักบัวบ้าน ดิฉันแรง เอออันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้ นที่หลายๆคนเนี่ยโอ้เขาจิ้นกันเหลือเกินโดยเฉพาะสายวายนะคะเขาชอบกันมาก อืม
น่าจะฟินกันสำหรับสายวายนะชายรักชายก็ว่ากันไปนะดูแล้วก็เขินจิกหมอนได้เหมือนกันนะคะ